คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อยกับต้นไม้
เราเสนอไปเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นต้นพงต้นโพต้นกล้วย

มีอะไรบ้างไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากับยอดมะพร้าวแตกยอดคล้ายพญานาค
พากันมาดูนี่เลยค่ะต้นมะพร้าวแปลก
ซึ่งต้นมะพร้าวแปลกที่ว่านี้ถ้าไม่ได้สังเกตอาจจะเห็นเป็นเพียงต้นมะพร้าวธรรมดาธรรมดา
แต่ถ้ามองดีแล้วก็จะเห็นว่าส่วนของยอดมะพร้าวมีลักษณะหงิกงอ
ซึ่งเจ้าของบ้านพร้อมชาวบ้านที่มาเห็นเขาต่างก็ลงความเห็นกันว่า
ลักษณะแบบนี้มันคล้ายกับเสียนของพญานาค
ทำเอาชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าต้นมะพร้าวต้นนี้อาจมีพญานาคมาสถิตอยู่
เพื่อให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านก็เป็นได้
ไปดูความแปลกกันอย่างต่อเนื่องในอันดับที่สี่ค่ะ กับต้นมะพร้าวคล้ายพญานาค
เป็นต้นมะพร้าวที่มีกิ่งแตกยอดออกมา มีลักษณะคล้ายพญานาค
ซึ่งเจ้าของก็เล่าว่าซื้อพันธุ์มะพร้าวมาสองต้นก็ปลูกไว้ข้างบ้านร่วมกับต้นไม้อื่นๆ
จนหลานได้เข้ามาเก็บมะพร้าวในสวน และสังเกตเห็นต้นมะพร้าวต้นนี้มีลักษณะผิดแปลกไป
เนื่องจากโคนต้นได้มีกิ่งมะพร้าวแตกแยกออกมาจากต้นหนึ่งกิ่ง
และยังได้แตกใบออกอีกสามกิ่ง รูปร่างคล้ายกับพญานาค
งานนี้ชาวบ้านก็มาดู บางคนก็นำบายสีมาไหว้ พวงมาลัยมาคล้องเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
มาถึงอันดับที่สามแล้วกับยอดมะพร้าวคล้ายเศียรพญานาคสามเศียร
นี่แหละคุณผู้ชม ต้นมะพร้าวที่มียอดมะพร้าวออกข้างลำต้น ชูช่อดูแล้วคล้ายเศียรพญานาครวมสามเศียร
ทางเจ้าของบ้านก็ได้นำผ้าแพลสามสีมาผูกไว้รอบต้นเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
หลังจากที่ชาวบ้านทราบข่าวต่างก็พากันมาดูพร้อมกับจุดทูบเทียน
ไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันอย่างตั้งใจ ก็อย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะไม่ได้มากันมือเปล่านะจ๊ะ
พกกระป๋องแป้งติดไม้ติดมือมาด้วย
เดินทางมาถึงอันดับที่สองกันแล้วกับต้นมะพร้าวคล้ายเศียรพญานาคห้าเศียร
เจ้าของบ้านเล่าว่าก่อนที่จะเจอต้นมะพร้าวต้นนี้ ฝันว่ามีน้ำผุดขึ้นตรงท้ายสวนค่ะ
พร้อมกับบางอย่างที่สูงมากโผล่ขึ้นมา แต่ดันตกใจตื่นซะก่อน เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไร
หลังจากตื่นก็เลยเดินเข้ามาในสวน แล้วก็มาพบกับต้นมะพร้าวแปดต้นนี้
งานนี้ชาวบ้านเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นพญานาคราชแน่นอน
และสุดท้ายอันดับที่หนึ่งกับต้นมะพร้าวประหลาดคล้ายพญานาคเก้าเสียน
มีสามเสียนห้าเสียนแล้วคราวนี้มาเก้าเสียนกันบ้าง
โดยต้นมะพร้าวคล้ายกับพญานาคเก้าเซียนต้นนี้เจ้าของบอกว่า
เป็นต้นมะพร้าวที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งเอามาให้ก็ปลูกในกระถางนี่แหละค่ะ
แต่อยู่มะพร้าวต้นนี้ก็ออกกิ่งก้านออกใบมาแบบหงิกหงิกงองอ
เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้แล้วนำไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
แต่พอชาวบ้านเห็นและรู้ว่าที่บ้านมีต้นมะพร้าวรูปร่างประหลาดแบบนี้ จึงได้พากันมาขอดู
จากนั้นชาวบ้านก็เริ่มพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าต้นมะพร้าวต้นนี้มีรูปร่างคล้ายพญานาคเก้าเสียน
และนี่ก็คือห้าต้นมะพร้าวสุดแปลกคล้ายพญานาคเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม
แปลกอย่างที่บอกไหมล่ะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมเคยเจอต้นมะพร้าวแปลกๆแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า?
เคยเห็นนะแต่ไม่เคยเจอแบบต่อหน้าต่อตาแบบเป็นสักที
ต้นมะพร้าวแปลกเนี่ยใช่ไหมคะคุณลองปลูกดูไหมคะ
ลองหาปลูกดูที่บ้านนะแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยก็จะได้รู้กันว่ามันแปลก
เราจะได้ไปดูที่บ้านคุณ ลองดูนะคะ เออเดี๋ยวจะลองดู